กินวันนี้ของดีของเด็ดรออยู่
ผมเชื่อว่าน่าจะถูกใจสาวกับผลไม้ดอง

พูดก็จี๊ดซีซาสแล้วล่ะ

เขาบอกว่าร้านนี้นะครับมีผลไม้แช่อิ่ม
ผลไม้ดองเนี่ยนานาชนิดมากมาย
อย่ารอช้าไปติดตามกันเลยในช่วงของ
ตลอดกิน
เอาอะไรจ้าเลือกดูก่อนได้นะคะ
แช่อิ่มทำเองน้ำปลาหวานอะไรทำเองหมดเลย
พวกนี้หายากมากเปิดวันนี้ได้

เจ๊สาวมะม่วงน้ำปลาหวานเทพสิทธิ์พัทยา
ก็ขายมะม่วงน้ำปลาหวาน

แช่อิ่มแล้วลูกค้า ขอเติมนู่นหน่อยนี่หน่อย
คนนู้นอยากกินอันนี้ชิ้นหนึ่งอันนี้ชิ้นหนึ่งอันนี้ชิ้นหนึ่ง

ผลไม้ทุกอย่างรวมได้นะคะ

แม่ชอบหาของบ้านโบราณโบราณมาขาย
แบบว่าบางคนเข้ามาอยู่ในตัวเมือง
แล้วเขาไม่มีของพวกนี้ได้กิน
ก็เลยแม่พยายามที่จะสอหาอะไรที่มันเป็นโบราณโบราณ

อันนี้ลูกว่า อันนี้มะม่วงหาวมะนาวโอ

ลูกเม่า แล้วก็ม่วงกระตอยดอง
อันนี้มะกอกน้ำแล้วก็นี่มะขามอ่อน

อันนี้คือผลไม้สุ่มไง

ค่ะที่อยู่บนร้านมารวมกันค่ะ
จิ้มครั้งนึงอาจจะได้เป็นฝรั่ง

จิ้มอีกครั้งได้เป็นมะม่วงมันแล้วแต่ค่ะ

น้ำจิ้มของแม่มีแปดอย่างอะทั้งหมด

ความชอบของแม่
ชอบอะไรที่มันจัดและธรรมชาติธรรมชาติ

เป็นมะม่วงกะปิหวานน้ำปลาหวาน
เป็นผลไม้ยำทรงเครื่องก็ได้ค่ะรวมได้ทุกอย่างน้ำปลาหวานก็รวมได้ทุกอย่างค่ะ
ส้มโอกับสละเป็นผลไม้ยำทรงเครื่องโบราณนะคะ
กระท้อนทรงเครื่องโบราณค่ะแล้วก็ทรงกระท้อนปลาร้าค่ะ
กินกันมากคือกระท้อนปลาร้า
มีน้ำปั่นมีผลไม้สดข้าวเหนียวมะม่วงทะเลโวยวาย
เปิดศุกร์เสาร์อาทิตย์อยู่ตลาดเทพศิษย์เริ่มขายกันตั้งแต่บ่ายสองโมงอะ
จนถึงห้าทุ่มค่ะ
มาเที่ยวพัทยา อย่าลืมมากินมะม่วงน้ำปลาหวานเจ๊สาวเทพประสิทธิ์นะคะ

โอ้โห เจ๊ ร้านเจ๊มีหมดทุกอย่างเลย

พัทยานะย้ำนะเขาขายอยู่ที่ตลาดเทพประสิทธิ์พัทยานะครับ